ร้อนนะการเล่นน้ำคลายร้อนก็ต้องระมัดระวังด้วย
โดยเฉพาะการดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตเหมือนกัน
เด็กกำลังจมน้ำจมท่าและมีคนพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะครับ
หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมบอกพี่เจว่าทำไมเล่นเหมือนจะจมน้ำเลย
เออก็ลงแล้วก็ลงไปจังละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ลงมาก็ลงไปจมน้ำ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นนาทีชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกนะครับ
เด็กผู้หญิงสามคนลงไปเล่นน้ำ
ตอนแรกเหมือนเด็กสองคนที่เห็นไกลตรงนั้นกำลังจะจมน้ำฮะ
ผู้ใหญ่ที่เล่นน้ำอยู่ใกล้ก็เลยว่ายน้ำจะไปช่วย
แต่ขณะที่ผู้ใหญ่กำลังว่ายน้ำไปช่วยเด็กสองคน
ปรากฏว่าเด็กคนที่สามก็เหมือนพยายามจะไหว้ไปช่วยเพื่อนเหมือนกัน
แต่ตัวเธอเองก็จะจมเหมือนกันฮะ
กลายเป็นเด็กทั้งสามคนจะจมนะฮะ

คุณบอลช่างซ่อมรถที่นครสวรรค์ที่ไปเที่ยวเล่นน้ำกับเพื่อน
แล้วก็มีพี่อีกกลุ่มอยู่ใกล้พอดี
คุณบอลกับคนแถวนี้ก็เลยเข้าไปช่วยเด็กทั้งสามคน
ไว้ได้ทันนะฮะ คุณบอลหรือว่าช่างบอลเนี่ยก็นำคลิปเนี่ยมาโพสต์ไว้ ค่ะ
แล้วก็ระบุบอกว่าดีใจที่ได้ช่วยน้อง
น้องจะจมน้ำและน้องปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ฝากเตือนถึงทุกคนเลยให้ระมัดระวัง
เพราะอาจจะไม่โชคดีเหมือนกรณีนี้ทุกครั้งไปนะฮะ